ตรงไหนดี ไม่ตรงคีย์ไม่ตรงคีย์นะคะเฮียบอยก็รอลุ้นละกัน
รูปคู่เนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักทีแล้วกันเนาะ
แบบว่าแฮปปี้เบิร์ตเดย์ผ่านโซเชียลไปมายังไม่มีรูปคู่
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ไม่มีรูปคู่มันก็เหมือนคู่อื่นเลย
ในวงการบันเทิงของเราค่ะมีความรักให้กันมากแต่ว่าไม่อยากจะมีรูปคู่ด้วยกัน
หลายคนเนี่ยโอ้โหอยากเหลือเกินนะเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมีรูปคู่
เราได้รวบรวมนะคนเขารักมากแต่รูปคู่ไม่ค่อยมี
ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะคะคู่แรกไปดูดีกว่าคุณผู้ชม
วุ้นเส้นวิริธิภาคู่นี้เขาบอกเขามีแฟนแล้วแต่รูปคู่พี่แจ๊คยังไม่มี
ยังไม่เคยเห็นเลย คือเขาบอกว่ารูปหมู่รูปเฉียดเยอะ
แต่รูปคู่แบบจังๆ เราไม่มี แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคู่กันนะ
ถ้าเขาถ่ายรูปหมู่อะพี่แจ๊ค โอ้ฉันก็ไปแอบสืบมา
เดี๋ยวก่อนนะไอ้รูปเฉียดนี่คืออะไรเห็นด้านข้างบ้าง
ไหมล่ะเนี่ยเฉียดนานาเอามาแฉบ้างนู้นเนี่ยเฉียดไปเฉียดมาก็ไม่รู้ว่าแบบเออคนไหนจริงไม่จริง
แต่ยังไม่เคยเห็นหน้าเต็มสักทีหรือว่าเขารอประกาศทีเดียวเลยเปล่างานแต่งทีเดียวโป๊ป๊ะไปเลย
ใช่วุ้นเคยบอกอยู่ เออนะคะ ซึ่งเรื่องราวของเธอนั้นถูกปล่อยโป๊ค่ะ โดยเพื่อนสาวสุดซี้อย่างคุณนานาไรบีนานี่แหละ
ที่แอบอาศัยที่เผลอนะนำภาพหน้าจอโทรศัพท์ออกมาแฉผ่านไอจีสตอรี่เป็นภาพที่มีหนุ่มปริศนากำลังหอมแก้มสาววุ้นเส้นอยู่
ซึ่งจากนั้นนะคะก็ทำเอานักข่าวเนี่ยต่างคอยถามวุ้นเส้นตลอดเลยว่าอ่าวุ้นเส้นหนุ่มในรูปมาใช่หรือเปล่าใช่แฟนคนใหม่หรือเปล่านะคะพี่แจ๊กกะรีนเองก็เคยถามจากปากวุ้นเส้นเหมือนกันนะ
สาววุ้นเส้นน่ะก็ยอมรับเลยว่าเป็นหนุ่มคนสนิทจ้าบรรยากาศวันนั้นพี่แจ็ค เล่าหน่อย เขามี อาการ เขินอะไรไหมอะ นี่นี่ไงก็หล่อ นะ หล่อ เออ
ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดตัวแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเหมือนที่พี่พลอยพูดเลย เลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสเรื่องนี้ของเธอนะคะ
ชาวเน็ตก็อดใจรอกดไลค์รูปคู่ของทั้งคู่นะคะในวันประกาศข่าวดีเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
แบบนี้หรือเปล่านะที่เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนิดนึงก็ละกัน

ไปต่ออีกคู่นึงละกันนะคะพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเรือนั่นเอง
กับแฟนสาวจันจิจันจิลาจ้ะ
คนนี้น่ะเขาบอกเลยว่ารูปคู่น่ะหายากยิ่งกว่าอีก จริง
สุดเลยนะคบหาดูใจกันมาแปดปีแล้วค่ะ
แต่ทั้งคู่ก็เก็บความรักเงียบไม่เหมือนคู่อื่นเลย
งานคู่เนี่ยไม่ค่อยออกนะคะรูปคู่เนี่ยโอ้ยไม่ค่อยมีให้เห็น
ถามแบบว่านักข่าวถามก็เกรงใจพี่นักข่าวไงก็ตอบซะหน่อย
เออนะคะแต่ล่าสุดค่ะเพิ่งเรียกเสียงฮือฮาจากเหล่าแฟนคลับไปหมาดนะคะ
กับการลงรูปคู่ในวันคล้ายวันเกิดของผู้ชายของฝ่ายชายค่ะ
ด้วยรูปคู่จิ๋วคือลงรูปแล้วนะแต่ว่าแฟนคลับต้องนั่งซูมอีก
ลงไปก็เดี๋ยวจะเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ย จันจิก็เลยแบบว่าไม่อยากจะแบบว่าแสดงความรักประเจิดประเจ้อแบบนี้หรอ

แฟนคลับต้องเข้าใจนะตรงจุดนี้

จัดตุ้มไปเลยค่ะจันจิเรโอ
มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ

คนนี้บอกเลยเพิ่งออกมายอมรับกันแมนนะ
ว่าศึกษาดูใจกับนักแสดงสาว

หลังสงสัยมานานว่าคู่นี้คบกันอยู่จริงหรือเปล่า

ข่าวมาหลุดนะคะเพราะว่าคุณพีชไปให้สัมภาษณ์
ว่าเขาคบดูใจกับคุณมารี

แต่ว่าเนี่ยได้ฟังฝ่ายชายยอมรับแล้วนะคะ
เชื่อว่าแฟนคลับก็อยากฟังฝ่ายหญิงออกมาบอกถึงสถานะบ้าง
แล้วก็กดไลค์รูปคู่นะคะ
หรือว่าถือเคล็ดรอลงในวันประกาศข่าวดีอีกคู่หนึ่งหรือเปล่า
เขาเรียกได้ว่าเป็นคู่รักคู่ลุ้นเนาะ
ลุ้นดูรูปนะคะแต่ว่านี่คุณผู้ชม
คู่รักต่อไปนี้เรียกว่าเป็นคู่รักซุปเปอร์สตาร์
ที่เราลุ้นแล้วลุ้นอีกต้องใช้คำนี้นะคะ

หรือว่าปีหน้าฟ้าใหม่เปิดมาปุ๊บจะแต่งปั๊บ
คู่แรกคุณผู้ชมลุ้นกว่าใครเพื่อนนะคะ
ต้องบอกว่าดิฉันทำข่าวมาประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย ล้านรอบ

ถามบ่อยมากว่าเมื่อไหร่จะแต่ง

โดยเฉพาะนะคะเป็นความหวานที่หลายคนชื่นชมมาก
ระหว่างคุณแพนเค้กเขมมะนิดกับสารวัตรหมีค่ะ
สาดความหวานละมุนอบอุ่นแบบไม่มีขาดค่ะ
พอรักกันครบสิบปีพอดิบพอดีค่ะ

ว่าจะได้เห็นช็อตขอแต่งงานกันหรือเปล่านะคะ

มีการพูดคุยเรื่อง เลิกงามยามดีกัน แล้ว หุย ใกล้ แล้ว
จะเป็นยังไงไม่แน่ปีหน้านะคุณผู้ชม

เดี๋ยวเรารอจังหวะเวลากันค่ะพี่อ้น ค่ะ
งั้นเราเป็นปีหน้าแล้วกันค่ะพี่อ้น

คือดีใจตามน้องไงน้องยิ้มอย่างมีความสุข

เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเขาเรียนจบปริญญาเอก

ไม่แพ้คู่แรกนะคะลุ้นไปน้ำตาดิฉันไหลไปทุกวัน

คุณผู้ชมเป็นพระเอกซุปเปอร์สตาร์นะคะแล้วก็เป็นนางเอกที่ฮอตจริง

แฟนคลับเอ็มเคเนี่ยเรียกว่านะคะเกร็งกันไส้บิดไปหมดแล้วค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าคู่นี้เขาลุ้นสุดนะ
ที่เขาไปเที่ยวทะเลด้วยกันที่แบบที่เราสัมภาษณ์คิมเบอร์รี่บอกว่า
ฉันต้องเตรียมตัวตลอดเลย ไม่รู้ตอนไหน แล้วก็ล่าสุดไงที่พี่ไปสัมภาษณ์อะงานเปิดต้นคริสต์มาสที่หมากบอกอะ
ว่าเขาคิดงานแต่งแล้วอยากแต่งเต็มทีแล้วนะคะแล้วเห็นบอกว่านะคะเตรียมเซอร์ไพรส์ขอแต่งด้วย
ฟังแล้วดิฉันแบบว่าแทบน้ำตาไหลหมดตัวแล้ว

ก็คุยกันทุกวันคุยกับผู้จัดการในรถเมื่อกี้ก็คุยกันว่าแบบ
เออเอาไงดีหาเลือกดีไหมอยากให้สวยงามครับผม ตอนไหนเซอร์ไพรส์คะ ไม่นานแหละไม่นานไม่นานไม่นานไม่น่านาน

ตอนเขาจะขโมยจุ๊บกันนะคะ มันก็ได้ภาพแบบว่าได้อารมณ์กับข่าวที่เราเล่าแต่เอาจริงนะ
คือถ้าเป็นคิมนั่งไม่ติดแล้วนะ
ต้องลุ้นทุกวันต้องแต่งสวยทุกวันแต่หน้าสดไม่ได้แล้วแม่
เจอคิมเบอร์รี่ตัวจริงตอนนี้เขาสวยมาก

สุดที่เขาออกกำลังกายเอวเท่าพี่แอนทองผสม

หมากคิมไปแล้วไม่มีคู่เพื่อนซีได้ยังไง

ความหวานของคู่นี้ไม่แพ้คู่ไหนๆนะคะ จับจิตจับใจทั้งบ้านเหมือนจำได้ไหมเช่าบิลบอร์ดบอกรักวาเลนไทน์ไง คือเราตก ยิ่งใหญ่มาก
ษณาหรือว่าอะไรเปล่าไปสัมภาษณ์นะคะ
ปรากฏว่าคือพี่แบร์ตั้งใจทำให้น้องย่า

คือเอาจริงโมเมนต์ต่อมามันต้องขอแต่งแล้วไหมล่ะ
ใช่ถ้าเล่นใหญ่ขนาดนี้โมเมนต์ต่อมาต้องขอแต่งแล้วนะ
ที่สำคัญณเดชน์เขาบอกว่านะคะรับรองนะคะ
ถ้าขอน้องยายาแต่งน้องยายาจำไม่มีวันลืมแน่นอน

บิลบอร์ดไปแล้วนะจุดผู้โรยตัวต้องมาแล้วนะ
ต้องโหนสลิงมาแล้วนะ

ปิดท้ายคู่นี้อันนี้ก็ลุ้นลุ้นนะคะ

คู่นี้คุณผู้ชมเรียกว่าใจเต้นตุ้มต่อมจริงนะคะ
เพราะว่าโดนโยงไงค่ะ
ว่าตอนแรกมีข่าวลือว่าเป็นแบบเลิกกันเงียบ

จริงแต่ตอนนั้นก็โอ้โหตกอกตกใจกันค่ะ
แต่ท้ายที่สุดข่าวลือค่อยจางไป

แล้วก็เวลาเขาแบบคอมมงคอมเมนต์กันนะคะ
ความรักสุขงอมเพาะบ่มกันมาแบบสิบปีแล้วนะคะ
ทำเอากองเชียร์ในใจฟูเลยล่ะค่ะ

นั่งทานข้าวสองครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
คือต้องแต่งแล้วนะคะ
ว่าเจอแบบนี้นะคะต้องแบบคุกเข่าแล้วล่ะ

คนนี้เขาคบกันยาวนานมากเลย และที่สำคัญอะพี่แดนอะนะชอบไปแบบแซวแพตตี้แพตตี้
เวลาลงรูปบิกินงบิกินี่เนี่ยไม่ได้เลยนะจะมีแบบเบาพอแล้ว
ก็เกียมไม่เรียวแล้วระหว่างที่คอมเมนต์ไป
เอาเป็นว่าปีหน้านะคะเราได้ทำข่าวดาราแต่งงานกันหลายคู่แน่นอน
หนึ่งในนั้นจะอุ๊ยห้ามหลุดอะ ตายแล้วเดี๋ยวติดตาม ตลอดเลย
เดี๋ยวต้องหลังไมค์นะพี่แจ๊ค เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม ได้ได้